มาดูความสืบเนื่องจากกรณีที่นายกไก่นะฮะนายกอบจฉะเชิงเศร้า
เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินี

แล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้ากันมากมายหลายคนนะฮะ
ทีนี้ก่อนที่นายกไก่จะรู้ตัวเนี่ยก็ไปงานมาหลายที่

ทีนี้ทางจังหวัดฉะเชิงเซาก็เลยต้องจัดการคุมเข้มกันใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นายกิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์หรือว่านายกอบจฉะเชิงเซานะฮะ

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเศร้าคนนี้นะครับ
ภรรยาคือนางสุรวดีเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับ

สมัยที่ยังไปทำงานในที่ต่างอยู่นะครับ
แล้วก็มีคนใกล้ชิดนายกไก่อีกสี่คนตอนนี้ยังต้องกักตัวเฝ้าระวังอยู่ที่บ้าน
เป็นเวลาสิบสี่วันเพื่อเฝ้าอาการนะครับ
ตอนนี้หลายหน่วยงานในจังหวัดฉะเชิงเซาก็เลยต้องเพิ่มมาตรการในการคัดกรองโรคในจังหวัดให้มากขึ้น
สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ ตรวจพบว่าหลังจากนายกไก่และภรรยา เดินทางไปร่วมงานต่างๆในพื้นที่เนี่ยสิบอำเภอนะฮะ
ถึงจะมีการทราบว่าติดโควิดสิบเก้า ค่ะ มีประชาชนที่อยู่ร่วมในงานแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับทั้งสองคน
คือช่วงระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้ามีนาคม เสี่ยงจะติดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนในฉะเชิงเทรานะครับ
มีประชาชนที่อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเลยเนี่ยนะในสี่ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยสามร้อยแปดคน เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดมากแล้วก็เสี่ยงต่ำหนึ่งร้อยหกสิบสองคน
บางส่วนตอนนี้อยู่ระหว่างกักตัวเองที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันเพื่อเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด
แต่ก็มีบางคนนะครับที่ยังไม่มารายงานตัวกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อที่ฉะเชิงเศร้า
ท่านคิดว่าท่านเข้าข่ายท่านรีบติดต่อทางจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
กิจกรรมที่นาง โดยที่นางสุรวดีเป้าเปี่ยมทรัพย์ภรรยาของนายกไก่นะฮะได้เดินทางไปร่วมงานหลังจากที่สามีไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินี ไปวันที่หกนะที่สามีไป
อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า แล้วไปเป็นประธานงานวันสตรีสากล ที่อำเภอบางปะกง
สิบเอ็ดมีนาคม ไปร่วมงานเทศกาลท่องเที่ยวมะม่วงอาหารและของดีบางคล้า
จัดขึ้นที่บริเวณที่ว่าการอำเภอบังคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ
สิบสี่มีนาคมนะครับไปร่วมงานประจำปีที่ตำบลสนามจันทร์
อำเภอบ้านโพแล้วก็ไปงานบวชที่โรงเรียน
พุทธรังศรีพิบูลอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ถึงจะไปตรวจพบว่าติดโรคโควิดสิบเก้าเมื่อสิบเจ็ดมีนาคม นี่นะฮะ
ค่ะ ระหว่างนั้นก็ตัวสามีคือนายกไก่ก็ไปมาหลายที่ ใช่
นายระพีผ่องบุภกิจผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเซา
ได้อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อออกมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนะครับ
โดยให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดกับนายกอบจฉะเชิงเซาที่มีการพูดคุยกันในระยะหนึ่งเมตร
แล้วก็นานเกินกว่าห้านาทีจะอยู่ในรถยนต์คันเดียวกันร่วมโต๊ะอาหารด้วยกัน
ถ้าโต๊ะอาหารนี่สองเมตรนี่นะก็ต้องกักตัวอยู่บ้านแต่อยู่ที่บ้านก็ต้องกักตัวนะฮะ
ก็คือแยกนอนกับคนอื่นในบ้านนะครับแยกเครื่องใช้ส่วนตัวต้องทำแบบนี้สิบสี่วันนะฮะ
ต้องทำตามคำแนะนำของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
และให้รายงานตัวกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อผ่านทางโทรศัพท์สายด่วนเขาจะมีให้นะฮะ
ถ้าท่านยังไม่มีนะฮะท่านรู้ตัวว่าท่านใช่แน่แต่ยังไม่รายงานตัวเนี่ยท่านโทรไปเบอร์นี้
หากไม่ดำเนินการ นะหรือไม่ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ
ระวังโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาทผู้ใดสงสัยก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินจังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะสายด่วนก็มีอีกเบอร์นะครับ
เบอร์นี้แล้วก็มีศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด ถึงสิบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
นอกจากนี้เพื่อให้การควบคุมโรคโควิดสิบเก้าในฉะเชิงเซามีประสิทธิภาพมากขึ้น
ผู้ว่าฉะเชิงเซามีคำสั่ง ปิดสำนักงานอบจฉะเชิงเซาเป็นเวลาห้าวัน
ตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ มีนาคมนี้ ปิดสถานบันเทิง โรงเบียร์โรงหนังฟิตเนส
สถานที่เล่นโยคะนะฮะสามวันนะครับสิบเจ็ดถึงสิบเก้ามีนาคม
ปิดสถานที่ที่จัดให้มีการเล่นพนันชนไก่นะฮะอันนี้ก็ปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเวลาสิบเก้าวันนะอันนี้สิบเจ็ดมีนาถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
ขณะที่ทางสงฆ์นะครับ พระธรรมมังคลาจารย์ท่านเจ้าวาดวัดโสธรนะฮะ
ท่านมีบัญชาให้งดการเข้าสักการะหลวงพ่อโสธร
ตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้และงดการจัดงานอัญเชิญหลวงพ่อโสธร
ที่จะมีขึ้นในช่วงวันที่แปดถึงสิบเมษายนนี้ด้วย
ส่วนซุ้มไก่ชนสสอนศรีเป็นซุ้มไก่ชนชื่อดังที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
ตอนนี้ห้ามคนภายนอกเข้าไปในซุ้มไก่แล้วนะครับ
ผู้ว่าเขาก็ไม่ให้เล่นอยู่แล้วตอนนี้นะฮะ
แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบริเวณที่เลี้ยงไก่ชนทุกวัน
เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
ไก่เกยก็จับอาบน้องอาบน้ำดูแล
นี่นะฮะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบางประกงแล้วก็เทศบาลตำบลท่าสะอ้าน
วันนี้ก็นำเครื่องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไปพ่นตามห้องทำงาน
แล้วก็ ห้องขังของสพบังปะกงด้วย
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
เจลล้างมือไปให้บริการกับประชาชนที่มาติดต่อราชการด้วย
แล้วก็ขอความร่วมมือทุกคนนะฮะที่มาติดต่อราชการให้สวมใส่หน้ากากอนามัย
หรือจะเป็นหน้ากากผ้าก็ได้ถ้าท่านไม่ได้ติดเป็นป่วยเป็นโรคเป็นโรคอะไร
สำหรับมาตรการของแต่ละจังหวัดก็จะเป็นหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นๆ
เป็นผู้พิจารณาว่าจะมีมาตรการยังไงออกมาบ้าง
จังหวัดแรกเลยที่มีมาตรการออกมาแบบเข้มข้นแล้วคนก็พูดถึงเยอะมากก็คือจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งจังหวัดบุรีรำเขาบอกว่าไม่ได้เป็นการปิดจังหวัดบุรีรำเดินทางเข้าออกไม่ได้นะ
ทางสนามบินบุรีรำเขาบอกว่ายังเปิดให้บริการตามปกติเพียงแต่ว่าเขามีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่กรอกไม่ให้เข้าบุรีรำค่ะมาดูมาตรการของที่นี่กันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าที่บุรีรำนี้คือเข้มข้นมากสนามบินจังหวัดบุรีรำเนี่ยค่ะ มีการคัดกรองผู้โดยสารขาเข้าขาออกทุกคน
เจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้น ผู้โดยสารแต่ละคนก็จะต้องกรอกข้อมูลอย่างที่บอกไปเป็นแอปพลิเคชันของสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
มาตรการนี้ทางสนามบินเข้มข้นแบบไม่ละเว้น คัดกรองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะได้รู้ ยืนยันว่าสนามบินยังเปิดให้บริการนะคะ ครับ
แต่ว่าเราก็จะเพิ่มมาตรการในการคัดกรองผู้โดยสารที่จะเข้า อ่า
ยกระดับในการคัดกรองผู้โดยสารที่จะเดินทางมาจังหวัดอ่า
บุรีรัมย์เพิ่มมากขึ้นทั้งผู้โดยสารที่จะเดินทางเข้าและก็เดินทางออก
นะครับเที่ยวบินของเราก็ยังดำเนินการบินโดยปกตินะครับ
ส่วนสถานีรถไฟบุรีรำค่ะก็มีเจ้าหน้าที่คุมเข้มคัดกรองผู้โดยสาร
ที่เดินทางเข้าเมืองบุรีรำนะคะมีการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ทุกช่วงเวลาที่มีรถไฟเข้าชาญชาลาและเปิดให้ผู้โดยสาร
เข้าเพียงช่องทางเดียวนี่นะคะ คัดกรองทุกคนตามกระบวนการแบบนี้นะคะ
มีแม่ค้าขายลูกชิ้นที่สถานีรถไฟอะค่ะ
แบบยืนกินนะคะครับเขาบอกว่าขนาดแม่ค้าขายลูกชิ้น
ขายของขายอาหารก็มีมาตรการเรื่องของความสะอาดมากขึ้นนะคะ
คือทุกร้านต้องมีเจลล้างมือบริการให้กับลูกค้านี่ค่ะ
แล้วก็ต่อไปนี้ไม่ให้ยืนกินหน้าร้านแล้ว เอาเหรอฮะ
ไม่ให้ยืนกินที่สถานีรถไฟให้เอากลับบ้าน
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเผื่อน้ำลงน้ำลายอย่างนี้ใช่ไหมใช่
ให้เอากลับบ้านค่ะ อ่า
มาตรการการดูแลทำความสะอาดแล้วก็ให้ปลอดภัยไม่ให้ยืนกิน
ก็ให้ใส่ถุงกลับบ้านนะคะ ส่วนอันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ชมรมธนาคารจังหวัดบุรีรำโดยนายพิสิทธิ์อดิเรกโชติกุลบอกว่า
เบื้องต้นนะคะเตรียมมาตรการไว้ช่วยเหลือผู้ประกอบการและลูกจ้างค่ะ
คือพักชำระหนี้เงินต้น อ่า ระยะเวลาสูงสุดสองปี อืม
ลดดอกเบี้ยรายเดือนสูงสุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ได้ถึงสี่ปีเลยนะคะ ครับ
เพิ่มวงเงินกู้ต่อรายสูงสุดได้ถึงสามสิบล้านบาท อืม
แล้วก็จะมีการผ่อนผันให้ลูกหนี้บัตรเครดิตลดลงจากปกติไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ลดลงไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยบัตรเครดิตลงครึ่งหนึ่งเลย
ลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ขยายเวลาชำระหนี้ให้กับลูกหนี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย
ผ่อนผันให้ลูกหนี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยปลอดการชำระเงินต้นสูงสุดสิบสองเดือน อืม
ปรับยอดผ่อนชำระรายเดือนสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นมาตรการที่เตรียมเอาไว้
เอาไว้ช่วยเหลือผู้ประกอบการและลูกจ้าง ก็ต้องไปเสนอตามขั้นตอนใช่ไหม ถูกค่ะ
ตอนนี้ออกมาจากชมรมธนาคารจังหวัดบุรีรำ อันนี้เตรียมเอาไว้ก่อนเบื้องต้น
ท่านก็คงจะคิดว่าเออน่ะควรจะช่วยแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่ว่าหน่วยงานที่เขามีอำนาจในการที่จะสั่งการแล้วก็ลดอะไรให้อย่างนี้ได้จริงเนี่ย
ต้องไปพิจารณาอีกรอบใช่ไหมก็อยู่ที่ว่าเขาจะว่ายังไงนะครับ